ทีนี้มาดูเรื่องของนายเปรมชัยนะคะที่เข้าไปล่าสัตว์ป่า
ในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนฝั่งตะวันตกนะคะ
ความคืบหน้าก็คือมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นข้อหาที่สิบ
นายเปรมชัยและพวกรวมสี่คนก็คือข้อหาทารุณกรรมสัตว์
เตรียมที่จะออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาภายในสัปดาห์นี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าน่ายังอยู่เมืองไทยนะ
ใช่ผมก็ได้คุยกับท่านหัวหน้าพนักงานสอบสวน

ก็บอกว่าแจ้งผ่านทนายความไป

ก็เชื่อว่าน่าจะยังอยู่เมืองไทยเชื่อว่าน่าจะมานะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าถ้าผิด
ก็ต้องว่ากันไปตามผิดก็ต้องลงโทษ
ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดนะคะ

ที่เป็นอดีตข้าราชการของกรมอุทยาน
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมให้กับอิตาเลียนไทย
นายนพดลเป็นคนยกหูหาพอกาญจนา
ประเด็นนี้นายนพดลเนี่ยหลบสื่อนะคะ
ไปพบกับเจ้าหน้าที่ปทศแล้วตั้งแต่เมื่อวาน

ก็ข่าวเมื่อวานคือเจ้าหน้าที่บอกว่าเรียกให้มาสิบห้ากุมภาพันธ์ใช่ไหม

แล้วก็ตอนนี้ยังแจ้งข้อหานายนพดลอะไรไม่ได้นะคะ
เพราะมันยังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปเอาผิดที่จะไปแจ้งข้อหาเขาได้
ส่วนเก้าข้อหาก่อนหน้านี้ที่แจ้งไปในส่วนของนายเปรมชัยกับพวก
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องลงพื้นที่เพิ่มอีกนะคุณภาคภูมิ ครับ
ต้องไปดูพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมอีกหน่อย
เพื่อให้หลักฐานมันแน่นสามารถเอาผิดในการดำเนินคดีได้นะคะ
พลตำรวจรีปัญญาปิ่นสุขผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่าเมื่อวานนี้นายนพดลมาแล้วค่ะ
นายนพดลพฤกษวรรณอดีตข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกว่าจะเข้าไปสิบห้ากุมภาพันธ์
แต่ไปซะก่อนเลยเมื่อวานนี้ก็หลบนักข่าวไป
ก็มอบหมายให้พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์อินทศิษย์
รองผู้บังคับการปทศเป็นคนควบคุมการสอบสวน
ให้ปากคำอยู่นานหกชั่วโมงเลยนะคะ

นายนพดลยอมรับค่ะว่าเป็นคนประสานงาน
ผ่านผอกาญจนานิตยะผู้มนุยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์จริง

บอกพอกาญจนาว่าเดี๋ยวนายเปรมชัย
จะเข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะ

คือยอมรับว่าเป็นคนประสานให้นะคะ
ได้รับรายงานจากทางภูมิกับห้านะครับว่า
เขาประสานมานะครับแต่นะครับ
ขณะนี้ คดีนี้ค่อนข้างที่

ยืนยันตามนั้นครับประสานผ่านผอ.

เขาทราบไหมคะว่าคุณเปรมชัยมีเจตนา

ญาตเข้าไปในช่วง
สามถึงห้า นะครับซึ่งเป็นช่วงวัน
เขาเป็นเพียงแค่พยานซึ่งไปยืนยันนะครับว่าทางคุณเปรมชัยเนี่ย
นะครับ ทางผู้ต้องหาเนี่ยนะครับมีการประสานเพื่อให้
ประสานเพื่อจะเข้าไปในช่วงวันเวลาเกิดเหตุครับ
ทีนี้มันมีประเด็นคลิปเสียง
ที่อ้างว่าเป็นนายเปรมชัยจะให้นายนพดล
สิ่งของไปให้เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการติดสินบน
ทางกองบังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายเปรมชัย

ซึ่งเรื่องนี้นายนพดลบอกว่า
เขาเอาไฟฉายไปให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ในฐานะอดีตข้าราชการกรมอุทยานเท่านั้น

แต่ในคลิปเสียงที่เป็นการเจรจากันเนี่ย
คือหลังจากถูกจับกลุ่มแล้วถูกต้อง
จะเอาขนมาเต็มคันรถได้เลยอะไรแบบนี้

แต่ที่นายนพดลเอาไปเนี่ยตามรายงานข่าวนะฮะ
ก็ยังไม่มีใครยืนยันข้อเท็จจริงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นายนพดลเอาไฟฉายสามสิบกระบอกไปให้เจ้าหน้าที่ด้วย
วันที่ไปประสานว่าเดี๋ยวคุณเปรมชัยจะมานะ
ฉายที่เขาใช้ส่องเวลาไปเดินป่า
แล้วไฟฉายนี่แหละมันก็นำมาสู่การเจอเรื่องนี้เกิดขึ้น
เพราะหัวหน้าวิเชียนเองก็ได้รับแจ้งจากทางพอ

ก็เออเดี๋ยวจะเดินทางเข้าไปดูหน่อย

จะได้ไปขอบคุณด้วยว่าเออเอาไฟฉงไฟฉายอะไรมาช่วยอุปการะ

ปรากฏพอไปถึงจุดที่เขากำหนดเอาไว้ว่าต้องอยู่ตรงนี้

ระหว่างที่กำลังพูดคุยเจรจามีเสียงปืนดังปั้ง

พอเข้าไปอีกทีก็เจอของกลางเต็มไปหมดเลยค่ะ
ดังนั้นการที่เอาไฟฉายเหล่านี้ไปให้เนี่ย
มันจะเรียกว่าเป็นการติดสินบนหรือเปล่า

เอาไปสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่

เหมือนเรารู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาขาดแคลนผ้าห่ม

เอาไปช่วยเอาไปบริจาคไปมอบให้เพราะงบประมาณเขาน้อย
เพราะให้ก่อนถูกจับกลุ่ม

เดี๋ยวนายผมมาอันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไง

แต่มันไม่ได้ให้หลังจากเกิดคลิปเสียง

ทีนี้มาดูในส่วนของการลงพื้นที่อีกจุดหนึ่ง
เพราะว่าเรื่องนี้มันแตกไปอีกหลายแง่มุม

จากเรื่องของการชอบเข้าป่าไปล่าสัตว์แล้ว
ยังมีพื้นที่ต่างที่เขาครอบครองอยู่
โดยเฉพาะที่จังหวัดเลยนะครับ

โดยวันนี้พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามณกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

ของนายเปรมชัยในจังหวัดเลยนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วก็พบว่านายเปรมชัย
มีกิจการอยู่ที่นั่นอยู่สามแห่ง
ก็คือหนึ่งบริษัทชาโตเดอร์เลย
อยู่ที่ตะมนตร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
อันนี้ก็ทำพวกวายนะ
แล้วก็มีนายสงวนชินรนาศเป็นผู้จัดการนะครับ
มีบ้านพักตากอากาศรังเย็นรีสอร์ท
ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
จากการตรวจสอบพบว่ามีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดิน
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือภูเรือวโนทยานอยู่ที่ตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่ารังเย็นรีสอร์ทที่อำเภอด่านซ้าย
ไม่ใช่บ้านพักตากอากาศของนายเปรมชัยนะครับ
นายเปรมชัยเป็นเพียงกรรมการบริหารเท่านั้น
ส่วนผู้ดูแลรีสอร์ทบอกว่ารังเย็นรีสอร์ทมีพื้นที่ทั้งหมดสิบเก้าไร่
มีเอกสารสิทธิ์ออกเป็นโฉนดถูกต้อง
แล้วก็เคยมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบไปแล้วหลายครั้ง

ส่วนที่ภูเรือวโนทยานในอำเภอภูเรือนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าข้างในเนี่ยมีอาคารปลูกสร้างอยู่สามหลัง
มีฝ่ายน้ำสองฝ่ายมีกรงสัตว์หนึ่งกรง
มีนายสงวนชินรนาศเป็นผู้จัดการ
ซึ่งก็ยอมรับว่านายเปรมชัยเคยมาพักที่บ้านพักตะอากาศแห่งนี้

ก็เลยไม่ทราบว่าครั้งล่าสุดมาเมื่อไหร่นี่นะฮะ
ส่วนเรื่องการครอบครองที่ดินนะครับตรวจสอบแล้วพบว่าที่ดินเนี่ย
ครอบครองอยู่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ก็คือที่ดินนศสามกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแปลงเนื้อที่หกพันกว่าไร่นะครับ
ตรงนี้ทางกรมที่ดินบอกว่าสั่งเพิกถอนไปแล้ว
ได้ยื่นเรื่องขอสัมประธานกับสำนักงานที่ดินภูเรือ
ที่ดินภูเรือก็เตรียมสำรวจเพื่อออกเอกสารสิทธิ์
ในพื้นที่อำเภอภูเรือและด่านซ้าย
ก็เลยขอยกเลิกสัมปทานเพื่อสำรวจออกโฉนดที่ดิน
ดังนั้นปัจจุบันที่ดินดังกล่าวจึงยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ทางที่ดิน
แล้วก็พืชตระกูลถั่วอยู่ในพื้นที่ก็เลยมีความผิดฐานบุกรุกป่านะฮะ
ส่วนอีกสิบหกแปลงที่เหลือตอนนี้กำลังตรวจสอบโดยกรมพัฒนาที่ดิน
ว่าอยู่ในพื้นที่ภูเขาหรือเปล่า
โอ้โหที่ดินนี่ต้องตรวจสอบเยอะเลยนะเนี่ย
นายชีวภาพชีวธรรมหัวหน้าชุดพยักษ์ไพร
ก็ได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสพเมืองจังหวัดเลยด้วยนะครับ
เพื่อให้เอาผิดกับนายเปรมชัยและพวกในฐานความผิด
กระทำผิดออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบตามกฎหมายที่ดิน
เรื่องการบุกรุกป่าความผิดตามพรบสิ่งแวดล้อม
เพราะว่านายเปรมชัยเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะกรรมการบริษัทนะครับ
ทางด้านของอธิบดีกรมป่าไม้บอกว่าจะตั้งคณะกรรมการห้าฝ่าย
มาตรวจสอบพื้นที่ดินที่เป็นที่ดินกว่าหกพันไร่
ที่พบว่ามีการบุกรุกในส่วนของบริษัทแล้วก็นายเปรมชัยนะครับ
ว่าบุกรุกไปกี่ไร่ใช้ประโยชน์อะไรบ้าง
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้โดนไปหลายเรื่องนะ
โดนไปสิบข้อหาเรื่องที่ดินที่จังหวัดเลย ก็เพิ่มไปอีก
ประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.

บอกว่าคดีของนายเปรมชัย
ไม่อยากให้สังคมหรือว่าใครก็แล้วแต่
ที่ไม่มีหน้าที่ไปเรียกเจ้าหน้าที่ไปสอบสวน
เพราะเกรงว่าจะเสียรูปคดี
เพราะว่ามันมีหลายหน่วยหลายฝ่าย
พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่อย่างนั้นโอ้โหถามกันไปถามกันมามันเสียรูปคดี
เดี๋ยวเกิดเจ้าหน้าที่พูดไม่เหมือนเดิมพูดไม่เหมือนกันขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะฮะ

เป็นไปตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบดูแลนะครับ
ยืนยันว่าทุกคนต้องถูกลงโทษตามกฎหมาย
อย่าไปคิดว่าคนรวยไม่ติดคุกคนจนต้องติดคุก
แล้วอย่านำไปเปรียบเทียบกับทุกเรื่อง

เพราะเป็นคนละคดีคนละเรื่องคนละกฎหมาย
เช่นนั้นศาลและกระบวนการยุติธรรมจะอยู่อย่างไร
คดีเก็บเห็ดนี่ก็ไม่ใช่เรื่องของสองตายายเก็บเห็ดนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดเพราะว่าคดีที่สุดแล้วก็ถึงบังอ้อกันหมดแล้ว
เป็นเรื่องของสองสามีภรรยาเข้าไปบุกลุกพื้นที่ป่าจริง

ทีนี้มาดูมุมของนักอนุรักษ์นะคะ
หลายกลุ่มค่ะเขาก็มีวงเสวนาหารือกันเกี่ยวกับคดีนี้แหละ
ที่จะช่วยกันหาทางออกแล้วก็แก้ปัญหานะคะ
มีวงเสวนาหัวข้อจาก หนึ่งหกถึงหกหนึ่ง ค่ะ
คลี่ม่านเกมล่าสัตว์ทุ่งใหญ่เกมชีวิตอภิษฎชน
เสวนานี้นะคะจัดโดยชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อมสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
แล้วก็มีอีกชมรมหนึ่งนะคะเป็นชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เนี่ยค่ะเขาก็มีเวทีเสวนากันมาดูเวทีแรกกันก่อนเนี่ยค่ะ
นางรัตยาจันทรเถียรนักอนุรักษ์อาวุโสนะคะ
ก็พูดบนเวทีในช่วงหนึ่งนะคะบอกว่า
การยิงเสือดำเนี่ยจุดที่ยิงอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุล่าสัตว์

กรณีไปเจอเฮลิคอปเตอร์ของทางราชการตกแล้วก็ไปเจอซากกระทิงจำนวนมาก
มันอยู่ห่างกันแค่สามสิบกิโลเท่านั้นนะคะ
ก็เลยมองว่าปัญหามันยังไม่จบ

ต้องมีมาตรการในการป้องกันอย่างรอบครอบเพราะว่าสัตว์ป่าเหล่านี้หายาก

ทำไมเข้าไปสองวันยิงเสือดำได้
น่ากลัวจะมีเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจพาเข้าไป
ซึ่งอันนี้เราก็หาคำตอบจาก ผู้ซึ่งทำหน้าที่วิจัยทางด้านนี้นะคะ
ก็ชัดเจนเลยว่า
เสือเองก็คุ้นเคยกับมนุษย์เรื่องของเรื่อง
คือเขาอยู่ที่นั่น

คุ้นเคยกับทางเจ้าหน้าที่
คุ้นเคยว่าคนไม่ทำร้าย

ทีนี้ประเด็นเรื่องของกฎหมายนะคะ

ท่านก็บอกว่าคือพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
ฉบับปัจจุบันมันก็ดีอยู่แล้วค่ะ
ที่จะแก้โดยเพิ่มให้เอกชนมาเช่าพื้นที่เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไม่ควร
เพราะว่าจะทำให้ระบบนิเวศเสียไป
ให้ดูกรณีตัวอย่างพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ
ที่เปิดโอกาสให้เอกชนมาทำประโยชน์สุดท้ายมีแต่ผลเสียนะคะ
ส่วนทางด้านของประธานมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนายสะสินเฉลิมลาภ
ก็บอกว่าคนพวกนี้เขาไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
ต้องแยกแยะให้ออกว่ากลุ่มนายเปรมชัยไม่กลัวกฎหมายหรือย่ามใจ
ว่าอาจจะมีคนมาช่วยเคลียร์ได้
นี่สองประเด็นนี้มันน่าเป็นห่วง
ก็ต้องย้อนไปดูเบื้องหลังที่มาของพฤติกรรมเหล่านี้ด้วย
ซึ่งการสูญเสียเสือดำตัวนี้ไปเป็นการสะท้อนถึงปัญหาเยอะเลยนะคะ
เป็นการสะท้อนให้เห็นอย่างเด่นชัดก็คือความสมบูรณ์ของผืนป่าทุ่งใหญ่

สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ที่อาจจะต้องมีการแก้จุดอ่อนในการทำงานนะคะ
เช่นเพิ่มการลาดตระเวนเพื่อลดภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้น
ต้องช่วยกันทำให้เป็นวิเชียนโมเดลออกมาเลยนะคะ
เพื่อดูแลผืนป่าทุกผืนป่า
วิเชียนโมเดลก็คือคนหนุ่มอายุสามสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
เป็นหัวหน้ารุ่นใหม่ใจกล้าทำงาน
จริงผมจะบอกเลยว่าวิเชียนเนี่ยเพิ่งมาได้สักสองปีมาเนี่ย
คดีใหญ่ที่แกทำนี่ไม่ใช่คดีแรกนะครับ
จับผู้มีอิทธิพลที่อยู่แถวลอยต่อระหว่างเขต
รักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่กับอุทยานเขาแหลม
ซึ่งคาราคาซังมานานคดีก็กำลังตรวจสอบตรวจสอบ
วิเชียนมาปั้งไม่กี่เดือนจับเลยอันนี้วิเชียนโมเดล
คุณวิเชียนอย่างเงี้ยมีกี่คน เราต้องไปเจาะเราต้องไปเจาะว่า
หัวหน้าแบบนี้ถ้ามีหัวหน้าแบบหัวหน้าวิเชียนอยู่ใน
คือเราเรียกว่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุทยานเนี่ย
มีประมาณสองร้อยที่เนี่ยมีแบบวิเชียกี่คน

ขณะที่นายเอ็ดวินวีคเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า
บอกถึงประเด็นในโลกโซเชียลที่ระบุว่าเสือดำที่ถูก
กลุ่มของนายเปรมชัยยิงอาจเป็นตัวสุดท้ายในป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ
ซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่าจากการสำรวจ
คาดว่าในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน ตัว
ซึ่งก็หมายรวมถึงเสือดาวด้วยเพราะว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ
อกจากนี้เขายังบอกว่ากรณีมีการลักลอบค้าเสือดำและเสือดาวในประเทศไทย
ส่วนใหญ่มักจะจับจากแหล่งธรรมชาติ
โดยขบวนการค้าเหล่านี้เมื่อจับได้จะส่งไปที่ชายแดน
ส่งต่อไปยังประเทศจีนเพื่อทำยาโดป
โดยเสือดำหรือเสือดาวหนึ่งตัวจะมีราคาอยู่ที่หนึ่งแสนถึงสองแสนบาท โดนจับอยู่ที่ชายแดนไทยลาวและที่ลาวถึงเวียดนามและจีนนะครับ จะเป็นเสือดาวที่มาจากป่า แตกต่างจากเสือโคร่งที่มาจากฟาร์มนะครับส่วนมาก อันนี้จะเป็น ส่วนมากนะครับอยู่ในราคาประมาณแสนห้าถึงสองแสนบาทถึงบางครั้งถึงสามแสนบาทต่อตัวนะครับถึงถึงประเทศจีนแล้วครับ ดูมุมมองของคนรุ่นใหม่นะครับนายธน
ยศศรีวิไลรัตน์ตัวแทนนักศึกษาชมรมอนุรักษ์แห่งประเทศไทยมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในการเฝ้าติดตามของเครือข่ายนักศึกษาชมรมอนุรักษ์แห่งประเทศไทยซึ่งห่วงใยในเรื่องนี้และขอเป็น
กำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกนาย โดยกลุ่มนักศึกษาจะมีการผลักดันผ่านทางโซเชียลมีเดีย แล้วก็ทำหนังสือยื่นถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินคดีเรื่องนี้อย่างจริงจังต่อไปครับ มีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวก็คือนิสิตชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ประมาณ สามสิบ คนค่ะเมื่อช่วงเย็นนี้เองเขาก็ใส่หน้ากากแบบนี้ค่ะ
เป็นหน้ากากเสือดำแล้วก็ระบุข้อความว่าสัตว์ในทุ่งใหญ่ต้องไม่ตายฟรี
มีวงเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ
สมาชิกของชมรมนี้เขาบอกว่าทางชมรมเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปในพื้นที่ทุ่งใหญ่นเรศวร
เห็นว่าสัตว์ป่ากับมนุษย์จริงอยู่ร่วมกันได้นะคะ
แล้วก็พอมาเห็นข่าวนี้เนี่ยรู้สึกสะเทือนใจก็เลยร่วมกันจัดกิจกรรมนี้
แล้วก็จุดเทียนยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที
ก็นึกถึงเจ้าเสือดำที่ตายไปแล้วก็สัตว์ป่าคุ้มครองที่ถูกล่าด้วยน้ำมือมนุษย์ด้วยนะคะ